สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบไปเที่ยวที่ผาเดียวดายที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ผานี้ก็สวยนะ มองวิวลงไปเห็นผืนป่าของปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ถ่ายทำโฆษณากาแฟยี่ห้อดัง
ขึ้นไปตอนเช้าเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มีมอสอยู่ตามต้นไม้สวยจริง
แต่ปรากฏว่าทางขึ้นที่จะขึ้นไปผาเดียวดายได้จึงมีสองทางครับ
ผ่านทางด้านของด่านปากช่องทางฝั่งนครราชศรีมาหรือว่าผ่านทางด้านของด่านเนินหอมปราจีนบุรี
ตอนนี้ทางฝั่งปราจีนบุรีปรากฏว่ามีดินสไลด์ลงมาบนเส้นทาง
ทำให้ต้องมีการปิดเส้นทางแล้วเขาบอกไงรู้ไหมคุณ
คือฝนตกหนักมาที่อุทยาน สองสาม วันแล้ว นะครับ ค่ะ
ก็ต้องปล่อยให้ดินสไลด์ไหลเป็นตามธรรมชาติของเขาไปก่อน
ถึงจะนำเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ารถเกรดเข้าไปจัดการได้
งั้นถ้าไปเกรดขวางตอนนี้นะอันตรายเข้าไปใหญ่นะครับ

จากเจ้าหน้าที่ว่าเกิดเหตุดินสไลด์
แล้วก็เป็นการทับพื้นที่ถนน
รวมทั้งมีหินก้อนใหญ่หล่นลงมาด้วยนะครับ
แล้วก็ยังเกิดดินสไลด์อยู่ตลอดเวลา
ด้านของนายสิทธิกรเชื้อวงกอง
ก็เปิดเผยครับว่าสาเหตุที่เกิดดินสไลด์
จากฝนตกลงมาในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ทำให้ดินชุ่มน้ำจนเกิดการสไลด์ตัว
จากด้านบนสู่ด้านล่างซึ่งก็ต้องปล่อยเขาก่อน
ต้องปล่อยให้ดินสไลด์ลงมาจนหมด
จึงจะสามารถนำเครื่องจักรเข้าไปบริหารจัดการได้นะครับ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

บริเวณสถานีรายงานเขาเขียวของกองทัพอากาศ
และนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศ

ก็ไม่สามารถเดินทางขึ้นไปได้
ทางฝั่งของด่านเนินหอมปลาจีนบุรีเนี่ยนะครับ
ก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะฮะ
ก็ปิดจนไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันนี้นะครับ
ก็จะนำเครื่องจักรเข้าไปดำเนินการได้ในเบื้องต้น
นำเครื่องจักรเข้าไปก็ต้องดูเวลาอีกนะ
ว่ากี่วันถึงจะสามารถที่จะเปิดเส้นทางได้
แต่ว่าถ้าขึ้นทางด้านของด่านปากช่องนครราชศรีมาก็ขึ้นได้นะครับ